สวัสดีครับ ผมปอครับ

และในวันนี้ฉันคงต้องลืม
จะต้องทำใจไม่รักเธอ

แล้วก็รู้สึกว่าแบบเราก็มีความสามารถในการเล่นดนตรีนะ

พอโตไปโตมาก็อยากแต่งเพลงอะไรเงี้ย

แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเท่จัง

ก็เลยตอนนั้นก็ยังไม่รู้หรอกว่าชอบหรือเปล่า
แต่ว่าก็ได้ไปลองเรียนแบบกีตาร์ดูอะไรครับ

ก็เลยไปเรียนต่อแบบว่าคณะดนตรีอะไรอย่างเงี้ยครับ

น่าต้องเริ่มเล่นจากเพลงคนอื่นก่อนครับ
แต่ว่าเราก็ไม่ได้เล่นเป็นแบบอาชีพอะเนาะ

ทุกวันนี้ก็ยังจำจำมาใช้อยู่บ้างเลยครับ

เป็นหนังสือแบบว่าเกี่ยวกับพี่บอยตรัย
ในหนังสือเล่มนี้มีเพลงที่เขาแต่งอยู่ประมาณสองร้อยกว่าเพลง

เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากเป็นนักแต่งเพลงบ้างว่ะ

เริ่มจากชอบ พอชอบเราก็เริ่มฝึก

แล้วแต่ละคนมันไม่เท่ากันอยู่แล้ว

ได้โปรดจับมือฉัน
ทุกสิ่งอยู่ในนั้น
แล้วก็จะมีเป็นบางช่วงที่แบบว่าหายไปอะไรเงี้ย

หรือว่าผมเปิดกลับไปฟังเอง

ช่วงนี้ผมฟังเพลงพี่เบิร์ดบ่อยมาก

ตรีเขาคนเขียนเนื้อเพลงเขาเนี่ยเก่งมาก และเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่แบบเพราะมากๆเพลงหนึ่ง ถ้าถ้าเป็นเพลงที่ทำให้คนเริ่มรู้จักเราจริงๆก็

อะไรอย่างเงี้ยครับ ช่วงนั้นอกหักเลยครับ
ผมก็ผ่านไปสักพักหนึ่งผมก็เริ่มดีขึ้น

ผมก็จะร้องร้องพอคิดได้ผมก็จะจอดรถ

แล้วผมก็อัดเพลงเนี้ยเป็นท่อน verse ขึ้นมาแบบว่า
ราวมากมายที่ไม่เคยเข้าใจรอยเธอบอก แล้วก็ลองให้น้ำวนฟัง
ผมก็บอกเฮ้ยเออน่าสนใจว่ะ

น่าจะประมาณห้าหกร้อยคน
เวลาเราร้องเพลงอย่างเช่นฉันยังเก็บไว้เงี้ย
งานไหนที่แบบเจอแฟนเพลงเยอะๆมันเป็นงานที่มีความสุข

ตอนช่วงสงกรานต์ปีที่ที่ผ่านมาครับ

ถึงเวลาแบบเท่านั้นแหละผมก็ไปเข้าห้องน้ำ

เราก็รู้แล้วว่าเขามาดูเราแน่ๆ
ก็รู้สึกแบบประทับใจมาก
คุณต้องฟังเพลงให้เยอะที่สุด

คุณชอบแล้วคุณก็ศึกษาเขาให้เยอะที่สุด

เขาเล่ายังไงเขาทำดนตรียังไง

แล้วคุณน่ะก็ลองทำในแบบของคุณ
แล้วงานแบบนี้มันมันต้องใช้เวลาครับ

คุณก็ไม่มีวันประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับ
เราจะเอาเพลงฮิตฮิตของเราเนี่ย